แน่นอนครับประเทศไทยของเราต้องการปฏิรูปครั้งใหญ่อีกหลายด้าน
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปองค์กรอิสระ
กระบวนการยุติธรรม ระบบกฎหมาย สถาบันตุลาการ
ปฏิรูปเศรษฐกิจ ปฏิรูปเพื่อทำลายการผูกขาด
ปฏิรูปภาษีปฏิรูปสวัสดิการปฏิรูปสาธารณสุข
ปฏิรูปการศึกษาปฏิรูประบบราชการยกเลิกระบบราชการรวมศูนย์
คืนอำนาจให้แก่ท้องถิ่นปฏิรูปกองทัพ ปฏิรูปสิ่งแวดล้อม
ปฏิรูปที่ดินปฏิรูปการเกษตรปฏิรูปวัฒนธรรม
หากแต่ว่าวันนี้เราไม่เป็นต้นแบบ ในการพูดคุยในเรื่องปฏิรูปสถาบัน
แต่เลือกที่จะปิดหูปิดตา ปิดปากในประเด็นนี้
ทั้งที่ประชาชนข้างนอกสภา กำลังขัดแย้งกันอย่างกว้างขวาง
ผมเกรงว่าสถานการณ์ของประเทศมันจะสายเกินการ
ต่อประเด็นนี้ผมขอย้ำว่าพวกเราต้องเริ่มต้นจากความ เข้าใจสภาพ
ของความเป็นจริงให้ถูกต้อง ตรงกันเสียก่อน
หากท่าน หากเราติดกระดุมเม็ดแรก ผิดเสียแล้ว
หากยังเข้าใจว่าสิ่งที่นักเรียนนิสิตนักศึกษากำลังเรียกร้อง
กำลังแสดงออกอยู่นั้นเป็นผลมาจากการล้างสมอง
การบงการหรือการชักยายของพรรคก้าวไกล
หรืออดีตพรรคอนาคตใหม่ไปถึงศัตรูต่างชาติ
ผมกังวลว่ากระดุมเม็ดต่อต่อไป จะกลายเป็นโศกนาฏกรรม
พวกเราต้องเข้าใจและยอมรับเสียก่อนครับว่าตอนนี้สังคมไทยเปลี่ยนไปแล้ว
โลกใบเก่าที่หลายคนคุ้นเคยที่หลายคนโหยหานั้น ไม่มีอยู่อีกต่อไป
การเคลื่อนไหวเรียกร้องทางการเมืองที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่เคยเจอมาก่อน
มันเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นข้อเท็จจริงใหม่ เป็นพลังและความรู้สึกแห่งยุคสมัยใหม่
ซึ่งเกิดขึ้นจากปัญหาและความล้มเหลวทางการเมืองที่พวกเรา มีส่วนร่วมก่อขึ้น
ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าปัญหาทางการเมืองครั้งนี้
เป็นผลมาจากความขัดแย้งทางการเมืองตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐประหารปี สองพันห้า
ซึ่งมีผู้นำกองทัพบางคนและบุคคลบางฝ่ายกระทำการทำให้ประชาชนเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์
เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งด้วยประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของ รัชสมัย
เมื่อสภาพความเป็นจริง และรากฐานของสังคมได้เปลี่ยนไปแล้ว
สังคมจำเป็นต้องแสวงหา สังคมจำเป็นต้องแสวงหาฉันทามติใหม่
หากยังปิดหูปิดตาแล้วกอดโลกใบเก่าเอาไว้ เราจะไม่ได้จับ
เราจะไม่ได้จับมือกันเผชิญหน้ากับโลกใบใหม่
แต่กลับจะสร้างโศกนาฏกรรมบทใหม่ขึ้นมาแทน
สำหรับข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่
เรามีทางเลือกอยู่สองทางเลือกด้วยกันครับ
ทางเลือกแรก นิดนึงครับท่านท่านพิ ธา ครับท่านประธาน
เมื่อ คือท่านประธานรัฐสภาได้กำชับไว้นะฮะว่า
ท่านพูดถึงเฉพาะกรอบกว้าง เรื่องของ ปฏิรูปเนี่ยได้ ครับท่าน
คราวนี้ถ้าทำลงไปในรายละเอียด โดยเฉพาะไปถึงตัว บุคคล
หรือตัวหรือบุคคลใดที่ไปเกี่ยวข้องหรือไปกระทบซึ่งเป็น
ครับท่านประธาน ไม่มีแน่นอนครับขอให้ ท่าน ไว้วางใจครับ ของ ไม่มีนะครับ
ผมได้ฟัง การอภิปรายแล้วก็อันได้ยูนติมาตั้งแต่สองวัน
ก็จะควบคุม การอภิปรายให้เป็นไปอย่างที่เป็นบรรทัดฐานที่ผ่านมาครับ ครับ ครับ

ทางแรกคือทำเหมือนเดิมไม่อยากฟังในสิ่งที่ไม่อยากฟัง
ไม่อยากเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็น ไม่ยอมรับการมีอยู่ความเป็นจริงแบบใหม่
แล้วก็เลือกที่จะกดเอาไว้ หากปะทุขึ้นมาก็จับปราบแล้วก็เข็นฆ่าให้หลาบจำ
ผมกังวลว่าหากดึงดันที่จะใช้แนวทางแบบนี้
จะไม่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนดีขึ้น
แนวทางที่สองก็คือยอมรับความปกติใหม่ของสังคมไทย
แล้วสร้างบรรยากาศพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ทำความเข้าใจกันให้ชัดว่าฝ่ายที่เรียกร้องการปฏิรูปต้องการอะไร
เห็นว่าอะไรเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาจริงหรือไม่อย่างไร
และการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างสถาบัน
ทำความเข้าใจกันให้ชัดว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
มีข้อกังหาอะไรมีข้อกังวลอะไร
และ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษา
จากนั้นก็ใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยในการแสวงหาฉันธามติใหม่
ภายใต้เป้าหมายร่วมกันก็คือการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์
ดำรงอยู่กับประชาชนภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างมั่นคง
เราควรใช้กลไกของรัฐสภาร่วมกับรัฐบาลและประชาชนทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการกระบวนการนิติบัญญัติ
การอภิปรายปรึกษาหารือกันอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ
หรือแม้แต่การทำประชามติอย่างระมัดระวังเป็นต้น
เพื่อแสวงหาข้อตกลงใหม่ที่ยอมรับกันได้
ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น
สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพร
เพราะทรงปกเกล้าไม่ปกครองตามหลักการที่ว่ากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิด
ระบอบเช่นนี้จำเป็นที่จะต้องจัดวางพระราชอำนาจพระราชฐานะอย่างประนีต
ผ่านการจัดทำรัฐธรรมนูลการตรากฎหมายระเบียบแบบแผน
การจัดสรรงบประมาณและการจัดการพระราชทรัพย์ในส่วนที่เป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน
ด้วยยุทธศาสตร์ด้วยกุศโลบายต่างๆให้สอดคล้องกับอำนาจอธิปไตยของประชาชน
และพัฒนาการของแต่ละสังคมตามยุคสมัย
เพื่อทำให้ไม่ว่าองค์พระมหากษัตริย์ในแต่ละรัชสมัยจะผลัดเปลี่ยนเช่นไร
สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังมั่นคงอยู่ได้เป็นที่เคารพของประชาชน
นี่คือวิธีการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ถ้าเรายังหลีกเลี่ยงการแสวงหาฉันธามติใหม่
ยังไม่ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย
ประเทศก็จะไปต่อไม่ได้ ไม่มีเวลา ไม่มีสมาธิที่จะพาเพื่อนร่วมชาติเดินไปข้างหน้า
ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ๆและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
หลายสิ่งที่เราเถียงกันอยู่นั้นเถียงกันเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้ว
เถียงกันบนชีวิตของเพื่อนร่วมชาติมาแล้ว

ที่ด้วยฉันทามติใหม่ ที่จะพาประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้อีกครั้งหนึ่ง